ไปต่อที่ฟุตบอลไทยกันหน่อยนะครับชุดอยู่ ยี่สิบสาม ปีมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยลูกทีมมั่นใจที่จะเก็บสามแต้มได้ด้วยนะครับ ไปดูความพร้อมกันหน่อยนะครับ มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีม
ชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีก็มีการพูดถึงกรณีที่ฝ่าย
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีรอบคัดเลือกนะครับในกรณีที่
จะไม่สามารถมีทงชาติไทยนะครับ
แต่ก็ไม่เป็นปัญหานะครับ
ทางมาดามแป้งยืนยันว่าไม่เป็นผลกระทบของทีม

ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดนะครับ
และยิ่งอยากแสดงศักยภาพ

เตะทุกคนมีความกระหายในการแข่งขันที่จะเริ่มขึ้นในนัดแรกนะครับ
โดยเกมประเดิมสนามทีมชาติไทยจะพบกับมองโกเลีย
วันจันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเวลา สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ
บาสเดชาพลผู้วรนุเคราะห์กับปปซับซีดี

ก็แซงเอาชนะปาวินจอแดนกับเมนาตีเดวาออกตาเวียติ
คู่มือสามของรายการจากอินโดนีเซีย
ไปแบบสุดมันเลยครับสองต่อหนึ่งเกม
หกต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด ยี่สิบสองต่อยี่สิบ
บอสปอป้อก็เข้ารอบชิงเลิศ
ไปลุ้นแชมป์กับยูตะวาตานาเบะ

คู่มือห้าของโลกจากญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งก็จะแข่งขันกันคืนนี้นะครับ

คู่แรกตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะครับ